คุณผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับ
กองราชพิธีสำนักพระราชวังได้ประกอบพิธีบวงสวง
ตัดไม้จันหอม สิบสอง ต้นครับจากอุทยานแห่งชาติกุยบุรี
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในวันนี้นะครับอธิบดีกรมศิลปากร
เปิดเผยว่าเตรียมจะนำไม้จันหอมดังกล่าวนั้น
ดำเนินการจัดสร้างพระโกรธจันทร์เพื่อใช้ในพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
โดยนายอนันต์ชูโชธอธิบดีกรมศิลปากร
เปิดเผยว่าตามที่กรมศิลปากรได้รับมอบหมาย
ดำเนินงานจัดสร้างพระโกรธจันทร์เพื่อใช้ในพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยใช้ไม้จันหอมจากอุทยานแห่งชาติกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ซึ่งมีพิธีบวงสวงตัดไม้จันหอมไปเมื่อวานนี้นะครับ
กรมศิลปากรโดยสำนักช่างสิบหมู่จะนำไม้จันหอมดังกล่าวไปดำเนินการจัดสร้างพระโกศจันทร์

โดยสำนักช่างสิบหมู่จัดเตรียมบุคลากรไว้พร้อมแล้ว
ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการเขียนแบบเพื่อให้งดงาม สง่า สมพระเกียรติ
และเป็นไปตามโบราณราชประเพณีครับ
โดยไม้จันหอมอุทยานแห่งชาติกุยบุรีนั้นทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ได้คัดเลือกต้นไม้จันหอมที่ยืนต้นตายตามธรรมชาติจำนวน สิบสอง ต้นครับ
โดยจะดำเนินการตัดและก็แปรรูปพร้อมนำส่งมอบให้สำนักช่างสิบหมู่
กรมศิลปากรนำไปดำเนินการจัดสร้างพระโกศจันทร์
เพื่อใช้ในการพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชต่อไปครับ